ส่วน ที่เมืองทองธานีนะฮะคอนโดแห่งหนึ่งก็มี ผู้ที่กระโดดลงมาจากชั้นสิบนะฮะ
เสียชีวิตเหมือนกัน อืม ก็คงตั้งใจฆ่าตัวตายนี่แหละนะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณอาคารของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในเมืองทองธานีที่นนทบุรีนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ที่ตกลงมาเสียชีวิตนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารสูงสิบหกชั้นบริเวณทางเดินด้านในอาคาร
มีศพของนายฉัดระวีคูคำอายุยี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานส่งของของบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะเขาพักอยู่ในห้องพัก
ที่อาคารแห่งนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็อยู่บนชั้นสิบนะครับ
ศพเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่บนพื้นสภาพกระโหลกศีรษะด้านหลังยุบนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบนห้องพักของนายฉัดระวีพบว่าหน้าต่างเปิดทิ้งเอาไว้
จึงคาดว่าเป็นจุดที่เขากระโดดลงมา จากการสอบสวนทราบว่าในฉัตรวีพักอยู่คนเดียวนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็ออกมาจากที่ทำงานที่อยู่ในเมืองทองธานี
ไกลจากห้องพักของตัวเองแล้วบอกกับเพื่อนว่าจะกลับมาที่ห้อง
มารู้อีกทีก็คือตกลงมากลายเป็นศพค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่านายฉัตรวีน่าจะมีความเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัว
แล้วก็ตัดสินใจปีนหน้าต่างห้องนอนแล้วก็กระโดดลงมานะฮะ
เพื่อฆ่าตัวตาย แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงว่า
อาจจะมีร่องรอยอะไรเกี่ยวกับการพลัดตกลงมาหรือไม่อย่างไรอืม
ว่าจะตั้งใจกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย ครับ ค่ะ